แมวไม่เพียงแต่จะเป็นสัตว์ที่คิดจะครองโลกเท่านั้นนะครับ
แต่ว่าดูเหมือนตอนนี้แมวเหมียวกำลังชิงความเป็นใหญ่ในรัฐบาลอังกฤษด้วยครับ
โดยหลังจากปล่อยให้เหมียวแลรี่แห่งบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิ่ง
ได้รับความสนใจจากสื่อแล้วก็ธาตุแมวทั่วโลกมาเป็นเวลานานนะครับ
ล่าสุดรัฐบาลอังกฤษก็ได้รับสมาชิกแมวตัวใหม่มาเพิ่ม

คาดว่าจะเป็นหัวหน้าฝ่ายจับหนูตัวใหม่

ก็อาจจะยังเป็นเรื่องที่น่าปวดหัว
สำหรับเจ้าหน้าที่ที่ต้องคอยห้ามทับแมวเหมียวทั้งสองตัวครับ
รัฐบาลอังกฤษอาจได้ต้อนรับหัวหน้าฝ่ายจับหนูตัวใหม่อีกครั้ง
สำนักคณะรัฐมนตรีเตรียมรับแมวเหมียวตัวใหม่
เข้ามาทำหน้าที่ลดประชากรหนู
แม้ยังไม่มีการเผยภาพหรือรายละเอียด
ปัจจุบันรัฐบาลอังกฤษมีแมวที่เป็นหัวหน้าฝ่ายจับหนูอยู่แล้ว สาม ตัว
ได้แก่แลรี่แห่งบ้านเลขที่ สิบ ถนนดาวนิ่ง
ซึ่งเป็นที่พำนักของนายกรัฐมนตรี
ที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เป็นแมวจรจัดที่เคยเดินเร่ร่อนอยู่ตามถนนในกรุงลอนดอน
กระทรวงการคลังของอังกฤษรับมันมาจากบ้านสุนัขและแมวแบทเทอร์ซี
องค์กรหาบ้านให้สัตว์จรจัด

ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีการคลังถึง สี่ สมัย
แต่หัวหน้าฝ่ายจับหนูที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นเจ้าเหมียวแลรี่
จนทำให้ธาตุแมวตั้งคำถามว่าแลรี่ต้องระเห็จออกจากบ้านเลขที่
แต่ในที่สุดแดรี่ก็ยังได้อยู่เป็นหัวหน้าฝ่ายจับหนูบ้านเลขที่สิบต่อไป
ปลายเดือนที่แล้วเรื่องราวของแลรี่ได้กลายเป็นข่าวใหญ่อีกครั้ง

โดยการต่อสู้กันของแมวสองตัวทำให้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องพฤติกรรมสัตว์จากบ้านสุนัขและแมวแบทเทอร์ซี
ต้องแนะนำให้เจ้าหน้าที่จำกัดบริเวณไม่ให้พวกมันออกไปนอกอาณาเขตของตัวเองชั่วคราว
เพื่อลดความเสี่ยงในการเผชิญหน้า
โดยผู้เชี่ยวชาญบอกว่าพฤติกรรมก้าวร้าวของพวกมันเกิดจากการรุกล้ำอาณาเขตของกันและกัน ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน